คาดคิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ท่านผู้ชมนึกถึงโต๊ะพับที่มันมีเหล็กพับที่เป็นฐานด้านล่างออกใช่ไหม
อันนี้เนี่ยอย่างเงี้ย
บางทีโต๊ะจีนเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นไม้ข้างบน
แล้วข้างล่างก็เอาไว้พับเก็บแยกส่วนได้
อันนี้อันนี้ปกติเนี่ยมันจะมีไม้อยู่ข้างบนเป็นส่วนของโต๊ะบางทีมันจะเชื่อมติดกัน

คุณพ่อก็เลยเอาเหล็กโต๊ะพับตรงนี้มาเก็บเอาไว้แถวข้างบ้าน

ลูกสาวอายุสี่ขวบมาเล่นแถวนี้
แล้วหัวไปติดในเหล็กโต๊ะพับ

บางทีมันยิ่งห่างมันยิ่งบีบนะ

มันบีบคอเด็กจนเสียชีวิตนะฮะ
บคอเด็กจนเสียชีวิตนะครับ

ส่วนนี้คือลูกสาวที่เสียชีวิตแล้ว ค่ะ
เพราะตอนที่เจ้าหน้าที่มาเนี่ยพ่อเนี่ยเอาตัวลูกออกมาแล้วนะฮะ

น้องขิงนะฮะน้องขิงอายุสี่ขวบ บ้านอยู่ที่หมู่เก้าบ้านใหม่ทานตะวันอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
เอาใครยังมีเหล็กแบบนี้อยู่ที่บ้านแล้วพับเก็บเอาไว้เนี่ย

สภาพศพของน้องขิงมีรอยรัดที่ลำคอนะครับ

ไม่มีร่องรอยบาดแผลหรือว่าถูกทำร้าย
คือหลังบ้านที่เกิดเหตุก็เมื่อสักครู่นี้แหละฮะ
โครงเหล็กโต๊ะพับวางอยู่อันหนึ่ง
คุณพ่อของน้องขิงพาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับ
บอกว่าลูกสาวถูกโครงเหล็กโต๊ะพับเนี่ยหนีบ

พ่อบอกว่าประมาณบ่ายโมงนะ
บ่ายโมงวันนี้ เห็นลูกสาวเนี่ยเสียงเงียบไป
ปกติจะวิ่งเล่นอยู่แถวบ้านเดินเล่นอยู่รอบบ้าน
ก็เลยเดินเรียกหาลูกเดินรอบบ้านเลย

เห็นลูกสาวนอนแน่นิ่งแล้วมีโครงเหล็กโต๊ะพับ

ก็ไปดึงตัวลูกออกมาแล้วก็แจ้งเพื่อนบ้านให้มาช่วย
สุดท้ายไม่ทันลูกเสียชีวิตแล้ว
อ๋อคือลักษณะเหมือนน้องกำลังนั่งเล่น
เหมือนนั่งพิง อ๋อตอนนั้นน้องน้องเล่นอยู่กับใคร อ๋อเล่นกันอยู่สอง แต่คออยู่ในนี่ครับ เล่นอยู่กับน้อง
นี่คุณพ่อเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังนะฮะ
ชาวบ้านแถวนี้ก็เศร้ากันหมดแล้วครับ

ยายฮะคุณยายนี่ร้องไห้
ยกมือบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก มีปฏิหารขอคืนหลานสาวมาได้ไหม
อยากให้มีปฏิหารให้หลานฟื้นคืนเหลือเกิน
ท่านผู้ชมครับทางภูมิกับการสพเสริงสางนะครับ
พันธมตเอกถึงพรปานทองบอกว่า
น้องขิงเนี่ยไปเล่นที่โครงโต๊ะพับที่ทิ้งเอาไว้แถวข้างบ้านหลังบ้าน
ช่วงที่เล่นอยู่ศีรษะน่าจะมุดนะหรือว่าลอดเข้าไปในส่วนของโครงส่วนที่มันเป็นขาโต๊ะที่มันพับได้
แล้วจังหวะจะออกหรือว่าเผลอไปดึงไปอะไรพวกนี้
เหล็กมันเลยบีบรัดเข้ามาที่คอแล้วช่วยตัวเองไม่ไหว
ก็เลยหมดสติแล้วก็เสียชีวิตก็เลยฝากเตือนด้วยว่า
ต้องเก็บกันให้ดีจริงข้าวของเครื่องใช้ต่างบางทีเราคิดว่าไม่มีอะไรหรอก
ใช่บางคนก็มันคาดไม่ถึงจริงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็แบบมองข้ามไป
เหล็กพับได้อย่างนี้ก็วางวางทิ้งไว้บางทีเด็กมาเล่นแล้วเขาไม่รู้ว่าจะช่วยตัวเองออกมายังไงเวลาหลุดเข้าไป